ดูเหตุการณ์ความรุนแรงในครอบครัวนะคะที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองค่ะ
หลานชายอายุยี่สิบปีนะคะใช้มีดแทงลุงอายุห้าสิบสามปีค่ะ
เหตุจากทะเลาะกันคือหลานเนี่ยชอบออกจากบ้านเวลากลางคืน
พอออกจากบ้านแล้วเวลาเดินผ่านบ้านของลุงหมาบ้านลุงเห่าอืม
ลุงก็เลยบอกว่านอนไม่หลับอย่าออกไปไหนช่วงกลางค่ำกลางคืน
เรื่องนี้แหละค่ะเป็นเรื่องที่เขาทะเลาะกันจนถึงขั้นหลานชายเอามีดออกมาแทงลุง
เสียชีวิตกลางทางแบบนี้เพราะว่าช่วงนั้นค่ะ
หลังจากที่ถูกแทงก็พยายามเดินออกไปนอกถนนและไปเสียชีวิตกลางถนนแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยและตำรวจไปตรวจสอบค่ะ ผู้เสียชีวิตที่เป็นลุงชื่อว่านายสมภัยแสงเกษมนะคะ
อายุห้าสิบสามปีค่ะมีบาดแผลถูกแทงที่ราวนมด้านขวาสองแผลหลังสามแผล
ผู้ก่อเหตุเป็นหลานชายชื่อว่านายยงยุทธแก้วพลายชุมพลอายุ ยี่สิบ ปี
นั่งอยู่ใต้ถุนบ้านรอมอบตัวกับตำรวจค่ะแล้วก็เล่าให้ตำรวจฟังบอกว่า
ก็ผู้เสียชีวิตเป็นลุงผมเองแหละบ้านอยู่ติดกันตัวเขาเองกับลุงทะเลาะกันตลอด
โดยเฉพาะเรื่องที่เขามักจะเดินในเวลากลางคืนเดินผ่านบ้านลุง
หมาบ้านลุงก็เห่าทำให้ลุงนอนไม่หลับวันเกิดเหตุ
เกิดเหตุแบบนี้เลยลักษณะคล้ายแบบนี้เลยก็คือเดินช่วงกลางคืนอีก
แต่วันนั้นผู้ตายเมาเหล้าแล้วก็เดินมาต่อว่าว่าเรื่องเดิมค่ะ
บอกว่านอนไม่หลับช่วงนั้นเองนะคะเขาก็เกิดการโต้เถียงกันขึ้น
ผู้ตายถือมีดแป๊บขออภัยค่ะเหล็กแป๊บเข้ามาในบ้านท่าทางจะมาตีเขา
แม่ของเขาห้ามไว้หลังจากนั้นมีเรื่องท้าทายกัน
ผู้ตายใช้เหล็กแป๊บตีเขาจริงค่ะเขาก็เลยใช้มีดแทงสวนออกไป
จากนั้นผู้ตายพยายามวิ่งหนีออกจากบ้านนะคะและไปเสียชีวิตกลางถนน
ตำรวจควบคุมตัวหลานชายคนนี้มาสอบสวนเพิ่มเติมค่ะ
ผู้สื่อข่าวมีโอกาสไปพูดคุยกับแม่ของผู้ก่อเหตุนะคะ
ร้องไห้เสียใจกับการกระทำของลูกยกมือไหว้ขอโทษญาติญาติแทนลูกชายค่ะ
จำปาชำนาญขอโทษ ฝากบอกว่า ว่าเราที่จำปาแสงเกษม ชื่อจำปาชำนาญขอโทษด้วยน้องขอโทษที่ลูกน้อง ฆ่าน้องชาย
ไปถามญาติอีกหนึ่งคนชื่อว่านายขวัญชัยชำนาญนะคะถามถึงพฤติกรรมของหลานชาย
เขาบอกว่าหลานชายคนนี้เกเร
ของตัวเองยายของตัวเองญาติญาติเอือมระอาอยากให้ตำรวจ
ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด เบื้องต้นถูกแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
และต้องยกเลิกการทำแผนด้วยนะคะเพราะกลัวว่าญาติคนอื่น
จะมารุมประชาธรรมนำตัวไปสอบสวนขยายผลรวบรวมพยาหลักฐาน